ใต้ความคุณผู้ชมงงใต้ความอะไร?

อันนี้คุณกำลังพูดถึงแฮชแท็กของเฟซบุ๊กหนึ่ง

ใต้ความอร่อยนั้นมีอะไรซ่อนอยู่

ใช้เป็นคำสร้อยแบบนี้ ฉันพยายามทำเข้าใจอยู่
ภายใต้ความเบื่อนั่นอะไรอย่างนี้เหรอ เขาว่าไงอีก

ใต้ความอร่อยนั้นมีอะไรซ่อนอยู่
แท็กใต้ความหนูแอบกินขนม

ไปซื้อขนมที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง

แต่ว่าร้านสาขานี้เขาเปิดที่

พนักงานนี่ไม่อยู่นะไปเบรก เออแต่หนูอยู่

แล้วทำไมต้องให้มีหนูบังคับวิทยุมาอยู่ในนี้

ว่าหลายคนเห็นแบบนี้ก็ขอบาย

คลิปนี้เห็นนะก็เลยไม่ซื้อ

วันนั้นที่ฉันซื้อหรือเปล่า นี่แหละคุณผู้ชมครับ
เป็นคลิปที่ถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียลนะฮะ
แล้วก็คุณฝนนำมาโพสต์ไว้พร้อมข้อความว่า
สาขานี้กินประจำเลย
แฮชแท็กใต้ความหนูแอบกินขนม
แฮชแท็กใต้ความอร่อยนั้นมีอะไรซ่อนอยู่
แฮชแท็กใต้ความพนักงานไปเบรก
แฮชแท็กจะไม่ยอมเห็นคลิปนี้คนเดียว
แล้วคุณสองคนก็เห็นแล้วคุณผู้ชมเห็นหรือยังฮะหรือมองไม่ทันฮะมองทันแล้วเนอะ
ขกไม่ได้รับเชิญสองตัวนะคุณเมื่อกี้
มีคนบอกว่าแมลงสาปตัวเล็กก็ยังมีอีก
อ๋อเหรอ คุณผู้ชมคอมเมนต์ใต้โพสต์นั่นไง เขาตาดีเนาะ ที่นี่เหรอ
ครับเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เธอไปเจอหนูกำลังแทะขนมปังยี่ห้อดัง
ี่ห้อหนึ่งในตู้โชว์ขนมปังที่สอดไส้รสกาแฟนะครับ
หรือว่าสถานีสาลาแดง
หนูเนี่ยแหมแทะขนมเพลินอยู่ในตู้เลยนะ
ขณะที่พนักงานไปเบรกนะครับ
มีหนูตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาแทะขนม
อีกตัวหนึ่งก็วิ่งวุ่นอยู่ที่ชั้นวางถาดขนม
หลายคนเห็นโพสต์แล้วถึงกับขนลุก
ขนมยี่ห้อนี้ก็เป็นของโปรดของหลายคน
บางคนวิจารณ์ต่ออะไรฮะมีทุกที่ที่ไหนก็ต้องมีค่ะ
บางคนบอกว่าไม่อยากจะคิดเลย
ขนาดในตู้โชว์หน้าร้านยังมีหนูตั้งสองตัว
แล้วหลังร้านที่เก็บขนมไว้อีกล่ะ

เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้เนี่ยคงต้องติดต่อเนาะ
เดี๋ยวต้องลองสอบถามดูสิ ไม่ใช่ติดต่อ ติดต่อหนู
สิติดต่อร้านเบเกอรี่นี้ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเพราะว่าดิฉันเชื่อว่า

ทางเจ้าของร้านเขาก็ต้องออกมาให้ข้อมูล

คือมาตรฐานความสะอาดแต่ละที่ก็คงจะต่างกัน

เดี๋ยวรอแบรนด์เขาออกมาชี้แจง